มาดูความคืบหน้าการชนะสูตรศพของน้องจีหุ่นนะครับ
นิติเวชก็เปิดเผยผลอย่างเป็นทางการแล้ว
เบื้องต้นสาเหตุเกิดจากอาการ heat stroke ครับคุณวราพร heat stroke คือความร้อนที่อยู่ในรถเนี่ย ค่ะ
นะฮะก็ทำให้น้องเสียชีวิต แล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงสายที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มายังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ
เพื่อติดตามความคืบหน้าการชันสูตรร่างของน้องจีฮุนเด็กนักเรียนที่ติดค้างอยู่ในรถตู้จนเสียชีวิตนะครับ
คือผลชนสูตรออกมาแล้วนะฮะแต่ถ้าครอบครัวยังข้องใจเนี่ยสามารถยื่นเรื่องไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ให้ดำเนินการพิสูจน์ครั้งที่สองได้ ซึ่งล่าสุดนะครับท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ
แล้วก็คุณหมอสราวุธสุจริตธรรมท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวช
ร่วมกันเปิดเผยผลการพิสูจน์ชันสูตรบอกว่ามีการดำเนินการ ห้า ขั้นตอนคือ
บันทึกเสื้อผ้าตรวจร่างกายภายนอกตรวจบาดแผลเก็บวัตถุพยานและผ่าพิสูจน์ครับ
เบื้องต้นพบรอยฟกช้ำตามแขนและใบหน้ารวมเก้าจุดไม่พบกระดูกหัก
ไม่มีรอยบีบลำคอไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศ
ส่วนอวัยวะตับเนี่ย ตับเป็นสีเหลืองครับจากปกติที่จะต้องเป็นสีแดงหรือสีชมพูใช่ไหมครับ
คุณหมอคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากภาวะฮีสโตรกครับ
รอยเป็นมือข่วนหรือเล็บข่วนหรือเปล่า แต่ปรากฏว่ามันมันเกิดขึ้นได้ตรงที่มันอาจจะถูกกับขาโต๊ะของ ของไอ้ขาเก้าอี้ที่เป็นเหล็กอะ
มันมันพูดตอนที่ช่วงน้องไม่สามารถ control ตัวเองได้
นะครับผมก็พยายามถามลึกไปแหละครับว่าอาการ heat stroke เนี่ยมันควบคุมอะไรไม่ได้เลย
หรือน้องเขาอายุเจ็ดขวบเนี่ยเขาน่าจะพอที่จะสื่อสารอะไรได้บ้าง
คุณหมอบอกว่าถ้าเวลามันมีอาการ heat stroke เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะมันจะควบคุมอะไรไม่ได้
ถูกไหมครับคุณหมอครับนะครับดังนั้นมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในลักษณะของการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

บอกว่าอาการฮีสโตรกในเด็กเนี่ยนะฮะคือการควบคุมอุณหภูมิในสมองของเด็กเนี่ยยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่
จึงทำให้เด็กทนต่อความร้อนได้น้อยกว่า
ซึ่งภาวะนี้นะครับสามารถตรวจพบเลือดออกตามจุดต่างๆของร่างกายได้
สันนิษฐานว่าอาการฮีสโตรกอาจทำให้น้องจีฮุนฟาดแขนขาไปในรถ
เพราะว่าตำแหน่งของร่างกายเนี่ยมันเข้ากันได้กับส่วนต่างๆภายในรถครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะยังต้องนำข้อมูลนะครับ
การพิสูจน์หลักฐานของตำรวจมาประกอบกันด้วยครับ